เรื่องที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ
ใครที่เดินทางโดยเรือคลองแสนแสบ
เมื่อช่วงประมาณสี่โมงเย็นสักสองวันก่อน

โอ้โหเขาหยุดเรือกันทำไม
ตอนนั้นคนในเรือเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าโอ้โหตกใจเหมือนกันว่าเรือในคลองแสนแสบ
อยู่หยุดเรือหรือว่าเรือกำลังจะจม

ไปดูว่าเรือที่เขาหยุดเขาหยุดเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจอะไร

ตัวอะไรฮะจดจ้องกันหน่อย
ขณะที่มีสุนัขตัวหนึ่งตกลงไปในคลองแสนแสบครับ
โดยมีพลเมืองดีทั้งคนที่อยู่บนโบกนู่นบนฝั่งนู่น

กำลังลุ้นอยู่และพยายามที่จะหาทางในการช่วยสุนัขตัวนี้เหมือนกันนะครับ
เมื่อเวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันนี้
ตัวเขาเองต้องไปทำธุระแถวประตูน้ำ
ก็เลยเลือกที่จะนั่งเรือโดยสารเพื่อหนีรถติดในช่วงเย็น

ที่เรือกำลังแล่นผ่านท่าเรือซอยมหาดไทยอยู่ดี
เรือที่โดยสารมาหยุดแล้วก็ถอยหลัง

ตอนนั้นตัวเขาเองคิดว่าเรือมีปัญหาหรือกำลังจะจม
แต่พอสังเกตดีปรากฏว่าไม่ใช่อย่างที่คิด

ตกลงอยู่ในคลองแสนแสบมันว่ายน้ำเพื่อจะเอาชีวิตให้รอดคุณครู
มันเกือบจะจมอยู่แล้วแรงใกล้จะหมดอยู่แล้ว
ขณะที่บนฝั่งเองมีชายเสื้อแดงสองคน
พยายามหาไม้หาอุปกรณ์ต่างมาช่วยเหลือ

ใช่ฮะมันไม่รู้ไงว่าเรากำลังช่วยเหลือเขา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคนนะเราโยนอะไรไปให้ใช่ไหม

มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องเกาะหรือต้องจับอะไร
ใช่จะโยนเชือกโยนถังน้ำเอาไม้อะไรก็ไม่ได้อีกนะครับ
แล้วคลองแสนแสบมันไม่ได้มีทางไต่ขึ้นอะไรง่ายด้วยเนอะ

แล้วก็เรือโดยสารที่ถอยหลังเพื่อจะมาดูเหตุการณ์

ก็พยายามถอยเรือไปให้ใกล้กับสุนัขตัวนี้มากที่สุด
เรือเข้าไปใกล้สุนัขก็ไหว้หนีอีก
แล้วก็ต้องกลัวว่าเขาจะหมดแรงอีกนะครับ
แต่ว่าพอเข้าไปใกล้มากที่สุดจากนั้นนะฮะ
พนักงานประจำเรือก็ใช้เชือกทำเป็นบ่วง

ช่วยกันอย่างทุลักทุเลพักใหญ่นะฮะ

ได้ช่วยส่งไม้ตะข่ายด้ามถือยาวให้กับคนบนเรือ

เหมือนไม้ที่ไว้ตักใบไม้ตักเสร็จ

คนบนเรือปรบมือ

เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลและคนในโซเชียล
เขาก็ชื่นชมทุกคนที่อยู่บนเรือ

ให้จมน้ำตาย ค่ะ